มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเด็กนะครับ
แต่ว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากเครื่องเล่นในโรงเรียนนะครับ
เพราะว่าเครื่องเล่นชนิดหนึ่งในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
มันเป็นลักษณะของสะพานเหล็กทรงตัว
คือทำเป็นสะพานนี่แหละครับให้เด็กได้เกาะแล้วก็เดิน
แต่พื้นสะพานมันเป็นเหล็กท่อนแบบนี้แล้วเป็นซี่ไงคุณ

เป็นร่องระยะห่างไม่ถึงคืบ

เวลาเดินไม่ดีตกร่องลงไปได้
เนี่ยพอทรงตัวไม่ได้แล้วพอเด็กขาหล่นลงไปในร่องน้ำ

เด็กเอาขาขึ้นไม่ได้ค้างเติ่งอยู่แบบนี้คุณ
เจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยกันนะครับ
คือคุณครูก็พยายามที่จะประคองเด็กไว้
เพราะหนูน้อยคนนี้ชื่อน้องเนมนะ
เด็กชายกรยากรอายุห้าขวบเท่านั้นเอง
นักเรียนชั้นอนุบาลสองของโรงเรียนบ้านหนองโบด
ตำบลหนองโบดอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
กำลังประสบอุบัติเหตุอยู่
คุณครูและเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วย
โดยการประคองหนูน้อยไม่ให้น้ำหนักตัว
มันไปกดทับขาที่ตกลงไปในร่อง

แล้วก็ต้องพยายามช่วยที่จะดึงขาน้องเนี่ย

คือดึงแล้วมันติดเข่าน้องก็เจ็บน้องก็ร้อง

ทีนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เครื่องตัดเหล็กเนี่ย
เจียออกแบบนี้นะฮะ
เอาผ้าเอากล่องกระดาษ

มันกระเด็นไปโดนตัวน้องเนม

ขวัญภาวะสิเด็กตกใจ
ตอนที่เครื่องนี้มันเสียงดังนะฮะใช้เวลาในการตัดเหล็กประมาณสามสิบนาที

ช่างก็ต้องระวังไม่ให้เหล็กมันร้อน
เดี๋ยวพอเหล็กมันร้อนมันก็ไปโดนขาน้องเนมเดี๋ยวไหม้อีกนะฮะ
พอเอาขาน้องเนมออกมาได้อย่างปลอดภัย
โอ้โหทั้งครูผู้ปกครองโล่งใจเลย
โดยเฉพาะน้องเนมโล่งใจไปด้วยนะฮะ
ก่อนจะรีบนำตัวน้องเนมส่งโรงพยาบาลนางกรอง
คุณหมอตรวจอาการของน้องเนมแล้ว
ก็พบว่ามีเพียงรอยแดงช้ำที่บริเวณหัวเข่าเท่านั้นเองนะครับ
เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณครูในโรงเรียน
เพราะว่าการจะเขาเรียกว่าจัดหาเครื่องเล่นให้กับเด็ก

ต้องมีครูดูแลอย่างใกล้ชิด

จะได้ไม่ต้องเกิดเหตุการณ์แบบที่เกิดขึ้นกับน้องเนม
ดีไม่ตกไปแรงเดี๋ยวขาแข้งหัก

แค่นี้น้องก็ตกใจจะแย่แล้วนะคะ

ฉันก็เห็นข่าวแล้วก็หวาดเสียวเหมือนกันนะคุณสุดสกุล
คืออุปกรณ์ต่างที่มันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ

หรือว่ามันเป็นของมีคมต้องระมัดระวังให้มาก
นี่เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เตือนกันเป็นอุทาหรณ์

นำหมูมาบดเพื่อจะส่งให้กับลูกค้า
หลังจากบดเสร็จจะถอดเครื่องออกมาล้าง
แต่ขณะถอดแกนตัวบดออก
คือต้องให้เครื่องหมุนเครื่องมันหมุนด้วยมันถึงจะถอดออกมาได้

พอกำลังจะดึงแกนเครื่องมันก็ต้องหมุนใช่ไหม
ปรากฏว่าโดนแกนบดมันดูดมันดึงมือเข้าไป
ดูดนิ้วเข้าไปดึงมือเข้าไปนะฮะ
โดยนิ้วมือข้างซ้ายของแม่ค้าขายหมู

เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ใช้อุปกรณ์เครื่องตัดทาง
แยกแกนบดออกมาจากฐาน
จากนั้นก็ต้องนำแกนบดออก
แล้วก็ค่อยที่จะดึงมือดึงนิ้วของนางสาว
พรพันธ์เพชรธนพรแม่ค้า ออกมา
ไม่นานสามารถดึงมือดึงนิ้วออกมาจากแกนบดได้
และพบว่าที่นิ้วกลางมีบาดแผล

นิ้วข้อแรกแตกเกือบละเอียดนะคุณ
เจ้าหน้าที่รีบประถมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไป

แล้วก็อุปกรณ์ต่างที่เป็นของมีคม